นี้ทีมชาติไทยของเรานั้นจะขาดนุสราต้อมคำมือเซตมือหนึ่งของทีมชาติไทย
แต่ถ้ามองในมุมที่ดีรายการนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่จะทำให้มือเซ็ตรุ่นน้องนั้นได้พิสูจน์ฝีมือของตัวเอง
ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
นุสราต้อมคำมือเซตชั้นเซียนติวเข้มโสรยาพรหมล่าและทิชายาบุญเลิศ
สองมือเซตรุ่นน้องก่อนที่นุสราเดินทางไปร่วมงานกับสโมสรต้นสังกัดใหม่ที่ประเทศตุรกี
ก็ลองเล่นให้มีความให้มีความมั่นใจแล้วก็มีการพลิกแพลงมีอะไรอย่างนี้
คือเราคิดว่าการเป็นหัวใจของทีมมันต้องเป็น
ลักษณะของการเป็นผู้นำมันต้องมีมีความคิดที่ ค่อนข้างว่องไว
แล้วก็สามารถบัญชาเกมได้แล้วก็อยากให้น้องๆแบบมั่นใจเล่น
แล้วก็ช่วยกระตุ้นลูกทีมให้เกมไหลลื่น
ซึ่งแข่งขันที่เมืองวินฟุกประเทศเวียดนาม
จึงเป็นเวทีที่โสระยาและพิชายาจะได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่
เช่นเดียวกับพรพันธ์เกิดปราศมือเซตที่เพิ่งคว้ารางวัลเซตยอดเยี่ยม
ที่ประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งเดินทางมาสมทบกับทีมที่ประเทศเวียดนาม
ครั้งที่ไปรายการใหญ่หรือเบอร์กลางปีอะไรอย่างนี้
นุษย์ก็จะคอยแบบคอยบอกคอยสอนตลอด
จะมีพี่นุษย์เป็นเจ้คอยเตือนคอยแบบบอกว่าเราต้องเล่นยังไงค่ะ
แต่ครั้งนี้ไม่มีพี่นุษย์ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันค่ะ

ต้องปรับอีกเยอะค่ะรู้สึกว่าที่เขาสอนมา
เรายังทำได้ไม่ดีพอค่ะ
ไม่เหมือนยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ครึ่งของเขา

พี่นุษย์ก็สอนเทคนิคต่างค่ะ
เทคนิคในการเล่นนะคะ
ซึ่งหนูก็ยังทำไม่ได้ก็พยายามที่จะทำค่ะ
พี่เขาก็บอกเคล็ดลับอะไรเล็กน้อย
ค่ะก็ต้องปรับเหมือนแบบแอคชั่น
ที่จะหลอกฝั่งตรงข้ามให้ได้ค่ะ

ยังหลอกคนอื่นไม่ได้ค่ะ

พร้อมลุ้นเส้นทางวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ในรายการระดับเอเชียรายการสุดท้ายของปีนี้

ตลอดการแข่งขันวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ กันยายนนี้
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี